สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภาษรา มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับเราแบบนี้กับช่วงเวลาดีนะสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ
เจอกับผมชนะและน้องดาวสุพัสรา
วันนี้เรื่องแรกที่อยากจะคุยกันเนี่ยเรื่องของ ความหวังของเรา
และความหวังนั้นมาพร้อมกับการต้องใช้สมอง
เพราะมันเป็นเรื่องคณิตคิดไว

โอ้โหนี่คือการคิดไว
ไอดอลด้านสายตัวเลขโอ้โหไลฟ์สดกันเยอะแยะมากมาย

จริงนะเดี๋ยวเราสรุปมาให้ดูดีไหม

ดูกันเลยค่ะ คนแรกก่อนเจ๊ฟองเบียร์

ช่วงนี้ฟอร์มฟอร์มดีมากสวนทางกับแมนยู

ไม่เกี่ยวเอ คนละเรื่องกันแต่ที่ฟอร์มดีอย่างนี้

สองสามงวดอะ และ งวดหนึ่งธันวานี่ ให้มาแล้ว เรียบร้อยนะคะ นะคะ เราจะถามว่าปลอมไหม เอ
ใช้คำว่าให้แนวทางตัวเลขรัฐบาล

ใช่ แล้วก็ไลฟ์ บอกคนที่อยู่นอกกลุ่ม ด้วย งวดประจำวัน ที่หนึ่ง ธันวาคมปีพุ
อยากรู้แล้วอยากรู้แล้วเอาไปดูเลยค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กำลังวันหวยออกวันพุธจะเด่นที่สองแป
ไม่มาหลายงวดแล้วขอเลือกสี่ก็แล้วกัน
คิดว่าสีน่าจะโผล่ออกมาให้เราเห็นนะคะ

ธันวาคมปีพุทธศักราช สอง
หกสิบสี่ สี่ค่ะ

เอาอะไรดีล่ะ
อันนี้คุณท่องสูตรคูณหรือยังไง
ครบไปอะคิดไม่ออกอะค่ะ
คุณผู้ชมพอพูดถึงฟองเบียร์

เดินสายกราบพ่อปู่พญานาคอือลือที่จังหวัดบึงกาล
นี่หลายคนช่วงนี้ไปนะที่นี่นะคะ
แต่อย่างนี้ละกันแกก็แบบว่าได้ให้แนวทางเอาไว้เหมือนกัน

เธอก็บอกว่าเอาเนี่ยขึ้นป้ายโฆษณาเอาไว้แบบนี้

เราเตือนกันไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว
เรื่องแบบนี้มันแล้วแต่คนจริงนะ

แล้วถ้าคุณเอาไปซื้อและจะถูก
เราไม่ได้ยืนยันอะไรเลยนะคะ

คือมันออกวันพุธใช่ไหมเรา

ทีนี้แกก็บอกว่าให้สวมใส่เสื้อผ้าสีม่วงนะ

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องราวของความเชื่อ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลพอเล่ามาผมขออนุญาตเตือนแล้วกันเนาะ

โปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนซื้อนะครับ
อันนี้ไม่ต้องเตือนก็รู้ว่าประมาท
เขาก็จะคิดว่าจะได้จะได้ใช่ไหมล่ะ

ค่ะมาเรื่องของความเชื่อกันบ้างวัวครับ

ด้วยครับ อะไรอะ ลืมมาแล้วนะ

เฮ้ยเดินมีขา มีอาย เริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะ เดินแล้วนะ เฮ้ยเดิน มีขา มีแขนพร้อมเลย
มีขา มีอาย มีขา มีแขนพ่อ มาแล้ว โอ้

มีแขนมีขามีหมดทุกอย่าง

แต่มีแขนนะมีไม่ใช่มีขาถูกแล้ว

มีขาน่ะวัวใช่แล้วมันต้องมีขาน่ะ
แต่สิ่งที่เห็นคือมืดไอ้เงามืดอะ

แล้วสักพักมันก็หายไปเลย

เจ้าของคลิปเขาก็เลยมาตั้งคำถามเอาไว้ในโลกโซเชียลว่า
เอ๊ะคุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ
ก็เห็นนะเห็นว่าเป็นเงาเนี่ย

ว่าเห็นเป็นเงาคลืบคลานไปเรื่อย
แต่ตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร
ชาวเน็ตเขาก็วิภาควิจารณ์นะ
ไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์หรือทางศัยศาสตร์

วิทยาศาสตร์บอกว่าเอ๊ะ จิ๊ก จกหรือเปล่า นี่ดู มีขามีอะไ

อะไรบางอย่างมันเดินผ่านตรงกล้องวงจรปิดหรือเปล่า

ใช่ไหมส่วนทางฝั่งที่เขามองไปทางศัยศาสตร์
เขาบอกว่าโอ๊ยแบบนี้
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด

พูดถึงผีหน่อยว่าเพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วเพิ่งชนะด้วยเมื่อคืนคือเรื่องของเรื่อง
เป็นผีเนี่ยนะโอ้โหหลายคนตกอกตกใจมันเป็น
รุ่นใหม่ น้องตุ้มเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอน้องติ้งน้องติ้งเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนผู้ชายที่มาลักษณะพูดจา
ก็เลยเกิดการทะเลาะกันเอาให้ดูแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราสนับสนุนให้ทะเลาะกัน
แต่จะให้ดูนะคะว่าความขัดแย้งมันเกิดขึ้นได้ค่ะ
เออไปทางปิ๊กไปทางเออไปทางปิ๊กเอาขึ้นเขา เอาขึ้นเขาปิ๊กขึ้นเขา ทำไมอะ
อ้าวเนี่ยครับต้องบอกอีกครั้งบอกเอาไว้ก่อน
ว่าเราไม่สนับสนุนเรื่องของความรุนแรงนะ ไม่ได้
สนับสนุนค่ะแต่ว่าความขัดแย้งนี้มันเกิดจากการ
การบูลลี่กันก็คือน้องที่สวมเสื้อสีขาวเนี่ยเขาเป็นสาวประเภทสองแล้วเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็เกิดการบูลลี่กันในโลกโซเชียลมีเดีย
น้องที่เป็นสาวประเภทสองชื่อน้องติ้งอายุยี่สิบปีนะคะก็วางมวยกับเพื่อนผู้ชายค่ะลักษณะแบบนี้
คลิปนี้เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเอาเรื่องมาแชร์ไว้เขาบอกแบบนี้นะบอกว่าฝ่ายชายแชทมาท้าทายพูดจาลักษณะเหยียดเพศ
นี่ฝ่ายน้องน้องติ้งอุ้ย เข่าลอยเข่าลอยเนี่ยเข่าลอยจำเป็นค่ะเขาบอกว่าน้องเขาจำเป็นต้องรับคำท้าขอกู้ศักดิ์ศรี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซอยประชาอุทิศห้าสิบแปด ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลายคนนะคอมเมนต์ในคอมเมนต์อันนี้คอมเมนต์นะ

น้องตุ้มสองถือกำเนิดแล้ว เพราะว่าฉายาน้องตุ้มสองเนี่ยก็คือน้องติ้งเนี่ยเขาเป็นสาวประเภทสองเหมือนกับน้องตุ้มเลยน้องตุ้มก็คือเนี่ยเนี่ยคนนี้ค่ะ
น้อง ปริญญา เจริญผล อืม ใช่ใช่ น้องตุ้ม ปริญญาเจริญผล เป็นอดีตนักมวยสาวประเภทสองคนดังไง ที่เคยต่อยกับนักมวยชายแท้มาแล้วหลายเวทีโอ้โหในยุคนั้นสมัยนั้นเธอดังมากนะ มากมีมีภาพยนตร์เป็นของตัวเองด้วย
ถูกต้องครับคือล่าสุดนะครับตอนนี้นะฮะน้องตุ้มปริญญาตัวจริงเสียงจริงนี่แหละเธอโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยครับ ค่ะ
ระบุว่าขอประกาศค่ะประกาศบอกลูกสาวนะคะให้มาเข้าค่ายด่วนเลย คือเธอเปิดค่ายมวยไงคือเอา ใช่
เธอบอกว่าเธอถูกใจเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้มากที่เป็นผู้หญิงสาวประเภทสองเนี่ยนะครับแล้วเธอบอกว่าเธอจะให้น้องติ้งเนี่ยเป็นทายาทของน้องตุ้มคนต่อไป
ที่แบบเขามอบส่งมอบว่าเจ้าคือทายาทคนต่อไปเอ้าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับดูไปดูมาน่ะ
อยากให้มองในเรื่องของความรุนแรงด้วยว่าเออมันก็ไม่ถูกหรอกนะที่จะมาแบบ ทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นะครับ

คือเรื่องของเรื่องเขาบอกว่ายังมีอีกเรื่องของการแชทมาข่มขู่
บอกว่าเหมือนจะยกพวกมาลุมหรือว่าอะไรสักอย่าง
เพราะว่าไอ้แมชแรกดูเหมือนว่าฝ่ายชายเนี่ยจะเพลี่ยงพล้ำ
เออเพลี่ยงพล้ำไปนะคะก็มีลักษณะเหมือนแตกเหมือนกันเนาะ
เอางี้ละกันน้องติ้งน้องติ้งว่ายังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เขาก็เริ่มจากจุดจุดนี้คือแล้วเขาก็เริ่มทักมาหาหนูสร้างแชทกลุ่มด่าหนูอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกหนูก็ไม่ตอบโต้แล้วทีนี้เขามาด่าหนูเหยียดเพศหนูอย่างเงี้ยหนูขึ้นเลย
หนูก็เลยให้เขามาหน้าบ้านหนูเลยค่ะ
มเขาเหยียดเพศเรายังไงอะครับ
เขาด่าเหมือนทำนองแบบว่า พวกหนูสายเหลืองบอกว่าให้หนูโดนลุมอย่างเดียวอะไรโดนอย่างเดียว

อืม แล้วจากนั้นเขาก็ข่มขู่เรา

อืมเขาดึงเราเข้าแชทใช่ไหม
อืมเป็นผู้ชายเริ่มต่อยเราก่อนเลย

แล้วหลังจากนั้นหนูรัวหมัดใส่เขายังไง
หนูสู้ได้เท่าที่หนูสู้อะพี่ อ้าว

ครับเธอก็บอกแบบนี้ก็คือเธอไม่ได้อยากจะมีเรื่องมีราวกับใครก่อนหรอก
แต่ด้วยความที่ว่าโดนบูลลี่อะ

แต่พูดง่ายก็คือพูดแบบโดนแซวโดนพูดล้อเลียน
โดนง่ายโดนด่าด้วยเธอก็สุดจะทนจริง
อ้าวน้องติ้งอาจจะไปบอกน้องตุ้มน้องน้องติ๊ง
เขาบอกว่าก็ยอมรับแหละว่าจริงการต่อสู้แบบนี้มันไม่ดี
ตัดสินปัญหาด้วยกำลังมันไม่ดีจริง
แต่นะตอนนั้นน่ะเขาข่มขู่เขาข่มขู่ก็เลยจะต้องต่อสู้ค่ะ
นี่ครับมาดูเรื่องนี้กันบ้าง
บอกเลยนะว่าโอ้โหยุคนี้สมัยนี้ผู้หญิงอยู่ยากนะ
ใช่ใช่คุณเคยเจอไหมล่ะไม่ยังไม่เคยเจอ
แต่ว่าก็กลัวนะถ้ามาโดนกับตัวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะคุณ

เจอคนโรคจิตนะ พี่ว่าแถวนี้
เราก็นึกว่า คน โรคจิตแถวไหน พี่ว่าแถว นี้มีอยู่

ไม่ใช่คนจริงนั่นมันป้ายโฆษณาคุณคะ
ก็จ้องไงก็จ้องตาเขม็งเลยแหมมองเราเราสวยอะสิ
แล้วเห็นเห็นไหมคะโผล่มานิดเดียว โผล่มาอย่างนั้นอะ
เออก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ เออแล้วเดินไปดูดิ
ปอมแปมเหรออ๋อปอมแปมใช่ไหม
เอาเขามาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
ใช่เข้าใจผิด แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะอย่าลืมนะคะต้องรีบแจ้งความ
จริงอย่าไปกลัวเอ้าเรื่องต่อไปนี้

คุณป้าท่านหนึ่งไปซื้อรถยนต์มือสองมาครับ

ก็มั่นใจไงคะว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไร

ตำรวจผมร้อยตำรวจเอก
คุณซื้อรถผิดมา

สืบไหนมามันท้องที่ มันล่อซื้อ

ตำรวจแสนสุกใช่ไหม
ตำรวจตรวจสอบอำนาจรัฐ
บอกตำรวจบางละมุง มึงตำรวจหลอกมึงว่ะ มันไม่ใช่บางละมุง
ไม่ต้องหนี ขอดูบัตร แสนสุขเหรอ
วจแสนสุขใช่ไหม โทรหาไอ้ป่ะไอ้ปุ้ยมา เอาบัตรมา
เอาบัตรมา

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันค่ะ

คุณป้าผู้เสียหายเขาไปซื้อรถมา
บอกว่าเป็นรถหลุดจำนำซื้อมาจากตำรวจด้วยนะ
ตกลงราคาที่ซื้อมาน่ะสองแสน

มีคนขอติดต่อซื้อมา

จู่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเลย
บุกมาค่ะบอกว่ามาขอตรวจสอบรถ
ลักษณะที่พูดก็คือโดนล่อซื้อค่ะ

แล้วที่สำคัญซื้อมาจากตำรวจด้วย

แล้วตำรวจที่ไหนเขาจะเอาของผิดกฎหมายมาขาย
กับประชาชน ป้าแกบอกอย่างนี้ไงแล้วคุณป้าผู้เสียหายคือใครคือคุณป้าอภัยอายุเจ็ดสิบปีรีบไปแจ้ง นั่นสิ

แล้วทางตำรวจที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้ขอหลักฐานแล้วก็เตรียมที่จะให้ความเป็นธรรมกับคุณป้าอำภัยด้วยนะ
แต่อย่างนี้ทางตำรวจเนี่ยขอก่อนแล้วกัน
ขอตรวจสอบว่านี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นขบวนการข่มขู่และกันโชคทรัพย์หรือไม่

ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกเมธาวิทย์ประดิษฐ์ผล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

ตามระเบียบของกฎหมายอย่างแน่นอนครับ
ให้ดิฉันดูนะรถเมื่อสักครู่นี้เป็นรุ่นที่ออกมาไม่นานไม่น่าจะราคาสองแสนบาทได้

ส่วนเรื่องต่อไปนี้คุณตำรวจต้องรีบมาจัดการเลยนะคะ
เพราะว่าคุณแม่รายหนึ่งบอกว่าลูกชายติดยาเสพติด
เออะโวยวายพอมาขอเงินแม่ขอไม่ได้ก็ขู่จะทำร้ายค่ะ
โอ้โหทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยไปเป็นสิบสิบอะค่ะ
ไปที่บ้านหลังนี้ที่ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชนบุรี เออ
ผู้ชายคนที่ร้องเอะอะโวยวายอยู่บนที่นอนชื่อว่าคุณสมศักดิ์อายุสามสิบสองปีค่ะ ครับ
ตำรวจเนี่ยเอาปืนไฟฟ้าเอาเหล็กง่าม
ต้องเอาไปจัดการกับเขาเพราะเขาส่งเสียงเอะอะโวยวายและแถมถามตำรวจด้วยนะ อืม

ค้นเลยยาบ้าไม่มีหรอกเอาผมไปตรวจฉี่ก็ได้ก็คือท้าทายตำรวจ
ตำรวจก็ต้องมัดแขนมัดขา โอ้โหช่วงที่บุกเข้าไปอะ
พอบุกเข้าไปแล้วเขาไม่ยอมขึ้นรถไปด้วยดี
ต้องมัดแขนมัดขายกเขาขึ้นรถนะคะ
แล้วดูสิครับนอนอยู่บนฟูกที่นอนสีชมพูแบบนี้ ลุกไม่ขึ้นจริงเอ้า
นางนัทธนันผู้เป็นแม่ครับเล่าว่าลูกชายเนี่ยติดยาเสพติดแล้วกัญชาก็เอาด้วย
ยาบ้าก็มีเธอว่าอย่างนั้นนะนี่ขนาดคุณแม่ก็เป็นคนพูดเองนะ
แล้ว เล่นยาเสพติดจนเริ่มประสาทหลอนนะฮะตัวแม่เนี่ยก็พาไปรักษานะแล้วทานยาระงับประสาทด้วย
แต่ช่วงหลังลูกไม่ยอมกินยายังไงล่ะอาการกำเริบครับคุณสุภัสราครับ
คุ้มคลั่งอารวาสทำร้ายแม่แล้วเอามีดมาข่มขู่เพื่อขอเงินด้วย
เนี่ยปังต่อเลยครับ ไม่ให้ก็โวยวายคมคูตัวเป็นแม่ครับก็เลยตัดสินใจแจ้งความครับแล้วก็แจ้งตำรวจด้วย โอ้โหน่ากลัวมาก
คือแม่ด้วยความรักลูกเขาก็ไม่อยากจะทำหรอกถ้ามันไม่เหลืออดมันไม่สุดจริง
เอามาขู่แม่ไงแม่ก็บอกให้ตำรวจมาจัดการล่ะค่ะ
อืมอ้าวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะฟังเพลงอยู่ดีดีเฮ้ยมีเรื่องเฉยเลย

ตลอดแฟนเก่าจีรู้สึกเขาบอกใครกันที่ไหนถึงได้น้อยหักออกบ่ ก็ค่อยจะแท้สาวแท้ร้อนเสีย

บ่มีเพลงอื่นฟังแล้วบ่

ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้

นั่นไงงงเลย

เอ้าเขาเรียกว่าเพลงมันเพราะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอารมณ์ก็ได้
คือจริงนะเปิดเพลงอย่างนี้คือมีบางเพลงนี่เป็นปัญหามากเลยนะ
อย่างเช่นเพลงหนึ่งคือสมมุตินะ
ถ้ามีแฟนอยู่กรุงเทพแล้วอยู่คุณร้องเพลงนี้
เอาว่า คิดถึงที่รักปากน้ำโผอันนี้มีปัญหาแล้ว
ไปทำไมที่นครสวรรค์ เออไปทำไม ไปทำไมที่ปากน้ำโพ อะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างการบวกเลขบวกเลขให้ดี
ค่ะบวกแบบน้องคนนี้ดูไหม
มีอยู่สี่ บวกเข้าไปอีกสอง มีอยู่สี่ บวกไปแล้วมีสอง รวมกันเป็น สี่แล้ว รวมกันเป็น เท่าไหร่สี่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว

สรุปว่าบวกแล้วเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะ

คือช่วงนี้เนี่ยมีข่าวดีมาเล่าสู่กันฟังนะครับทางรัฐบาลนะครับ
ตอนนี้เขามีมติเตรียมในการจัดซื้อวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็คือโควิด สิบเก้า
ที่จะซื้อไฟเซอร์เลยครับสามสิบล้านโดสนะครับ
ว่าจะมาในช่วงไตรมาสที่หนึ่งถึงสามของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
จะเป็นโดสที่สามของใครบางคน
นั่นแหละครับในเรื่องของข่าวดีมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
มาเรื่องที่เราเนี่ยต้องดูกันทุกวันอยู่แล้วก็คือความน่ารักของเด็ก

ใช่ครับติดตามกันเลยนะครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าว
ตอนที่เราเป็นเด็กอะค่ะบางทีเราก็เข้าใจอะไรผิดไปเนอะ

มันมีเยอะ ใช่แล้วน้องคนนี้เขาก็เข้าใจผิดนะคะ ด้วยความที่เด็กไร้เดียงสา
เกี่ยวกับเรื่องของการนวดค่ะ
หนูหนูร้องไห้ทำไมอะหนู

พ่อพ่อเหยียบแม่ทำไม

เดี๋ยวน้องสุภาษาราด้วยทำความเข้าใจกันใหม่ครับ
ที่ทำอยู่นั่นน่ะคือหน้าที่ของสามีที่ดี
เหยียบหลังคือนวดหลังให้กับภรรยา
เมื่อยมาทำงานหนักมาก็เหยียบหลังกันสักหน่อย
ลูกมาเห็นคิดว่าพ่อพ่อทำร้ายแม่ทำไม
ร้องไห้หูน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะสงสารน้องนะ
เข้าใจสมัยนะลูกนะ ครับเรื่องของการทำการบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
คณิตศาสตร์เนี่ยต้องมีคุณพ่อคุณแม่คอยช่วยสอนนะ
ไปดูหน่อยน้องคนนี้เขาบวกเลขเป็นยังไงฮะ

มีอยู่สี่ บวกเข้าไปอีกสอง มีอยู่สี่ บวกไป
ค่อยบวกสิหนู
เอามีอยู่สี่ เอาบวกไปอีกสอง สี่ เป็นเจ็ด เป็นสี่แล้วห้า แล้ว

ความน่ารักของเด็กสอนให้เข้าใจให้รู้เรื่องนะ

ยาวด้วยงงด้วยเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าน้องเขาน่ารัก

เอาคลิปต่อไปเลยนะคะตอนเด็ก
หลายคนอยากเป็นคุณหมอน้องคนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ
แต่อยากเป็นคุณหมอที่ได้ฉีดวัคซีนด้วยนะ

แขนคุณพ่อเป็นไงบ้างคะตอนนี้

เนี่ยของเล่นเล่นของเล่นเด็กอะนะ
แล้วลองคิดดูถ้า ถ้าเป็นของจริง เออน่าจะ
น่าจะวัคซีนออกฤทธิ์ไปถึงกระดูกแล้วมั้งคะ
เป็นหมอแหละอยากเป็นหมอ

แต่ไอ้วิธีอย่างนี้ไม่ถูกนะ

ทะลุแขนเลยมั้ง
คุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อยกับคุณแม่ท่านนี้
ออกมาฟ้องในโลกโซเชียลเลย

มันพูดแบบนั้นจริงๆค่ะแม่
พูดอะไรพูดอะไร

ว
ปกติแม่กับลูกเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
สั่งสอนกันอยู่ตลอดเวลาครับเอาคุณแม่รายนี้ค่ะมีเรื่องอยากจะบอกลูก
และมันเป็นความลับด้วยนะเอาดูเลยค่ะว่าเขาบอกอะไรกันค่ะ
มันพูดแบบนั้นจริงๆค่ะแม่

ถ้าเนี่ยโอนให้ผู้ชายอะนี่จะบอกเพื่อนเองทำไม

โอ้ยคุณแม่น่ารักจังเลย
ผู้ชายต้องไม่อด โอ้ โอ้เหรอคุณคุณ

อ๋องั้นแสดงว่าคุณชอบผู้ชายแบบซื่อ
เช่นซื้อรองเท้าซื้อเครื่องสำอาง

ซื้อเอง โอ้ยเจ้านี่นะน่าฮักแท้
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ
แล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยคลิปน่ารักนะครับของการเล่นตบแปะของเจ้าแมวน้อย

ยังไงเดี๋ยวต้องดูแล้วก็ติดตามกันด้วยกับข่าวเย็นไทยรัฐ
หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ